เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจไม่แพ้กันสำหรับคนไทยนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมเทศกาลไทยที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ภายในงานนะคะเขาก็มีการจัดงานออกร้านแสดงสินค้าแล้วก็อาหารไทยมากมายเลยนะคะ
ที่สำคัญได้รับการตอบรับจากคนญี่ปุ่นเป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าเข้าแถวต่อคิวซื้อของกันยาวเหยียดค่ะ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการเป็นระเบียบการต่อคิวนะครับ
ถูกต้องแล้วก็มีการคัดแยกขยะด้วยคุณเห็นไหม
นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะ
เป็นร้านค้าที่ขายสินค้าจากประเทศไทยค่ะมากันเยอะแยะมากมาย
ร้านค้าด้วยกันนะคะมีทั้งของกินของใช้ขายดิบขายดีเลยคุณต้องบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันก็คือร้านขายไอศครีมผลไม้ไทยคนก็ต่อแถวเนี่ยคุณดูแถวสิ
โอ้โหน่าจะได้รับความนิยมมากเพราะว่าอากาศร้อนอยู่นะ
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ที่อึ้งมากกว่านั้นก็คือซุ้มแสดงผลไม้ขึ้นชื่ออย่างมะม่วง
มีให้ชิมกันแบบสดเลยนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วย
เขาบอกว่ากล่องเดียวมีครึ่งลูกเองนะสองร้อยบาท
แต่คุณดูอันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์
ขายเสื้อผ้า ใช่ไหม เป็นเสื้อวิน เสื้อวิน ใช่
คือปกติเนี่ยในไทยเขาขายกันเป็นหมื่นนะคุณ เออ เสื้อวินนะ

มันเป็นเรื่องของคิวเป็นเรื่องของอาชีพเขา
แต่ว่าที่นี่เขามีขายกันด้วย
แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคนญี่ปุ่นมาก
เพราะว่าสีสันมันสดใสสะดุดตานะคะ

รถจะได้ไม่ชนไงสีสันเรืองแสง

การคมนาคมที่ญี่ปุ่นเขาก็ดีสะดวกสบายด้วย
เป็นร้านไอศครีมคุณดูสิเป็นผลไม้ไทยแบบโฮมเมดนะคะ

เดี๋ยวไปดูกันว่าอะไรขายดีกันบ้าง
ต้องลองก็คือวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะรู้สึกว่าภูมิใจมากว่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของเมืองไทยค่ะก็จะเป็นความนิยมหรือว่าเป็นแนวความคิดของญี่ปุ่นประมาณนี้ค่ะ ผมว่าน่าจะเหมือนกับที่น้องนิว

บอกว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของประเทศไทย
อย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นความโลดผลด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเอาใครไปแล้วบอกว่า
ของกินกันคุณค่ะเห็นแล้วก็หิวตามจริงนะคะ
ไปดูร้านไก่ย่างเมื่อสักครู่นี้ผัดไทยข้าวผัดกะเพราแถวนี่ยาว
ก็ต่อแถวกันรอทานกันเยอะมากแบบนี้ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอากาศมันก็ร้อนมากเหมือนกันนะคะ

ต้องห่วงเรื่องปัญหาของขยะเขามีการคัดแยก
อย่างที่เราเห็นกันว่าเรียงไว้เลยให้เลือกทิ้งกันไปนะคะ
นั่งทานเพลินแบบนี้ก็มีการแสดงให้ดูด้วยเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็ดูกันแบบบอกเลยว่าไม่กลัวแดดเลยเนาะ

แดดร้อนแดดแรงขนาดไหนก็จะกินแล้วก็จะดูกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
สำหรับงานเทศกาลไทยณนครโอซาก้านะคะ
ก็เป็นหนึ่งในเทศกาลประจำปีที่คนญี่ปุ่นเขาตั้งตารอมาก
จัดขึ้นที่สวนทายโยโนฮิโรบะนะคะบริเวณปราสาทโอซาก้าค่ะ
โดยมีกงศูนย์ใหญ่ณนครโอซาก้าเป็นแม่งานนะคะ
จัดขึ้นแบบนี้เป็นประจำทุกปีเลยนะคะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สิบ
ห้า แล้วนะ คะ โอ้โ ห
เป็นความภาคภูมิใจนะที่เราได้นำอะไรดีของประเทศไทยของเราเนี่ย
เผยแพร่สู่สายตาของชาวญี่ปุ่น
ซึ่งชาวญี่ปุ่นเขาก็ชื่นชอบเหมือนกันนะคุณ
ทุเรียนมีขายด้วยนะในงานนี้
เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยขายกิโลละเป็นพันนะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้คนญี่ปุ่นที่นั่นชอบผักชี
ผักชีไทยนะไม่ใช่ผักชีฝรั่งแต่ว่าเขาจะทำเป็นแบบเป็นผง

ไปแบบไปโรยรสชาติ
ก็เคยได้ยินข่าวนะช่วงนี้แม่บ้านญี่ปุ่นเขาบอกว่ามีข่าวมาว่า

เขาทำอาหารหลากหลายโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ย
ถือว่าเป็นที่ขึ้นชื่อแล้วก็ชาวญี่ปุ่นรู้จักดี